สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะหลายคนบ่นว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาทำไมสภาพอากาศร้อนเหลือเกิน
วันนี้ดิฉันมีข่าวดีมาบอกค่ะ เพราะว่าสัปดาห์หน้าฝนจะกลับเข้ามาตกในประเทศไทยอีกครั้ง
เข้ามาดับร้อนค่ะจากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะคะ
ในสัปดาห์หน้าจะมีฝนตกกระจายร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ค่ะ
การมาของฝนในช่วงแรกเนี่ยต้องระวังอันตรายจากลมพัดแรงและฟ้าร้องฟ้าผ่าเอาไว้ด้วยค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนฟ้าขนองเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ
อาจจะมีพายุลูกเห็บร่วมด้วยจุดใดไม่มีฝนร้อนเอาเรื่องค่ะคุณผู้ชม

ส่วนภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นทั้งสองฝั่งค่ะร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
อุณหภูมิสบายไม่ร้อนจัดค่ะคลื่นสงบออกหาปลาได้ค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
มีฝนฟ้าขนองเพิ่มขึ้นจากช่วงก่อนหน้านี้นะคะร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
ระวังอันตรายจากลมพัดแรงกันด้วย
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีนค่ะ

ซึ่งไม้ไผ่ที่มันกินเข้าไปในแต่ละวันมีโภชนาการต่ำค่ะ

เพราะว่ามันต้องเก็บพลังงานไว้ใช้ในยามจำเป็นนั่นเองค่ะ
นี่ก็คือความขี้เกียจของเจ้าแพนด้านะคะ
เขาบอกว่าในนอกฤดูผสมพันธ์กินเสร็จแล้วนอนทันทีเลยค่ะคุณผู้ชม
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ